นายพาทิตสุภพงศ์นะครับรองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยฝ่ายต่างประเทศ
ที่จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่อง สอง นัดว่า ทางมิลวานรายวัชเนี่ยก็มีแผนที่จะประกาศรายชื่อในช่วงสิ้นเดือนนี้
เพื่อพิจารณาผู้เล่นที่เหมาะสมและจะดูฟอร์มการเล่นให้ทั่วถึงก่อนที่จะเดินทางไปที่ฮ่อง
กงในช่วงเช้าของวันที่เก้าตุลาคม
ซึ่งนักฟุตบอลจะมาพบกันที่สนามบินเลยนะฮะ
และเมื่อเสร็จสิ้นจากแมชที่เจอกับฮ่องกงแล้วก็จะเดินทางกลับมาในวันที่ สิบสอง ตุลาคม
แล้วก็จะฝึกซ้อมร่วมกันต่อเลย
ที่จะเป็นแมทอำลาทีมชาติอย่างเป็นทางการของสินทวีชัยหัดไทยรัฐนากุล สิบสี่ ตุลาคม
สมาคมเนี่ยก็รับการตอบรับเรียบร้อยแล้วว่าทั้งสามคนจะมาร่วมในแมชนี้อย่างแน่นอนแล้วนะครับ ครับ
โดยจะเดินทางมาร่วมฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยหลังจากจบแมชที่เจอกับทีมชาติฮ่องกง
ส่วนจะลงสนามหรือไม่ในเกมกับตรีแดดต้องขึ้นอยู่กับรายวัชเป็นคนตัดสินใจเท่านั้น

ส่วนกำหนดการเข้าแคมป์ทีมชาตินะครับในการสู้ศึกฟุตบอลอาเซียนครับ สองพันสิบเก้า
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรายการสำคัญที่แฟนฟุตบอลชาวไทยนั้นตั้งตารอคอยนะครับ
เบื้องต้นทางสมาคมนะครับ จะเรียกนักเตะมารายงานตัวในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ส่วนสถานที่เก็บตัวคาดว่า